ถึงขั้นยิงกันในตลาดเนี่ยนะปัญหาสืบเนื่องมาจาก
เรื่องที่จอดรถค่ะแต่ต้องยิงกันขนาดนี้เลยเหรอนะคือ

ที่กระสุนไม่เข้าจุดสำคัญนะฮะ แต่เขาก็เจ็บนะครับ ใช่ค่ะ

นะครับหลักฐานที่คนเจ็บเขามีเนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิด ตรงนี้นะฮะจะเห็นผู้ชายเสื้อดำเนี่ย
ถือปืนเห็นไหมไล่ไป ส่วนเสื้อเขียวนี่เป็นพ่อค้าในตลาด
เนี่ยไล่เข้าไปไล่เข้าไปสุดท้ายเนี่ยลั่นไกลไปนัดหนึ่งนะครับ
คือโชคดีมากกระสุนนี่ไม่โดนจุดสำคัญนะครับ
แต่เขาก็เจ็บนี่ไม่นับโดนปืนตบด้วยนะฮะ ตลาดกิติหลังวันเดอร์
ย่านบางแคร์ถนนเพชรเกษมกรุงเทพ ผู้ชายคนนี้มากับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
ถือปืนนะไล่ผู้ชายเสื้อสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะฮะ
แล้วยิงไปนัดหนึ่งนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งของคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคืนที่ผ่านมานี่เองตีสองครึ่งสดสดร้อนนะครับตลาดกิติ
ย่านบางแคเพชรเกษมกรุงเทพ
ทีมข่าวของเราได้รับร้องเรียนจากคนที่ถูกยิงด้วยนะครับ
เขาบอกว่านี่ฮะผู้ชายเสื้อดำคนนี้ที่ถือปืนมาซ้ายมือนี่ มากับเพื่อนอีกคนนึง
ส่วนคนเจ็บชื่อคุณโกมินอายุสี่สิบสามปี
ผู้ชายเสื้อสีเขียวขี้ม้าในคลิปอะ

นี่ฮะวันนี้มาเล่าเหตุการณ์ให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
เขาบอกเขาอยากขอความเป็นธรรมด้วย
ตอนนี้กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคนที่บุกมายิงถึงกลางตลาดเป็นผู้มีอิทธิพล
ถามว่าเอาแล้วพี่มีปัญหาเรื่องอะไรกันคุณโกมินบอกว่าเรื่องที่จอดรถ
เรื่องที่จอดรถนะฮะคุณภูริพัฒน์ที่ไปคุยกับคุณโกมินในเรื่องนี้เนี่ย
วันนี้คุณโกมินไปแจ้งความที่สอนอเพชรเกษมด้วยนะครับแต่ทีนี้ คุณโกมินเขาบอกว่า
มีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ตอนที่จะไปแจ้งความเนี่ยพยายามมาไกล่เกลี่ยขอให้เขายอมความ
แต่เขาไม่ยอมนะเขาก็เลยเอาเรื่องเนี่ยมาร้องผ่านสื่อมวลชนอีกทางหนึ่งด้วย
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมส่วนร่องรอยบาดแผลต่างต่างนะครับ
คุณโกมินบอกว่าถูกยิงกระสุนที่ยิงเข้ามานัดนึงเนี่ยมันเข้าเท้าซ้าย
กระดูกนิ้วนี่แตกเลยนะฮะ ส่วนที่หูเห็นไหมฮะหูด้านซ้ายเนี่ย
ฉีกเย็บถึงสามเข็มเพราะถูกปืนตบ
คือเจ้าตัวบอกว่าขายของในตลาดมายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
เหตุการณ์มันเริ่มจากคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณโกมินบอกว่ามาขายของตามปกติ
มีผู้ชายคนนึงรู้ว่าชื่ออุ้ม ขี่จักรยานยนต์มาจอด แต่มันขวางทางเข้า
ผมก็ไปบอกบอกว่าให้เอารถหลบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องขนของ
ในอุ้มไม่ยอมหลบก็เลยมีปากเสียงกันวันนั้นเกือบจะมีเรื่องกัน
แต่โชคดีที่วินจักรยานยนต์แถวนั้นมาห้ามเอาไว้
แต่ก่อนจะแยกย้ายกันไปเนี่ยในอุ้มเนี่ยบอกเอาไว้ว่าห้ามได้แค่วันนี้วันเดียวนะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป จากนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตามในกล้องวงจรปิดเลย
ประมาณตีสอง ในอุ้มขี่จักรยานยนต์มาอีกนะคุณโกมินบอกผมก็เดินเข้าไปหา
ไม่กลัวใครด้วยแล้วถือปืนบุกเข้ามาหาเลยแล้วใช้ปืนเนี่ยยิงใส่มาสามนัดนะ
เขาบอกยิงใส่มาสามนัดเขาก็พยายามเดินหนีเดินหนี
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่พ้นนะฮะโดนเข้าไปนัดหนึ่งจนได้
กระสุนเนี่ยเข้าเท้าครับโดนไปที่นิ้วเท้านะครับ
คือพอจะเข้านัดนัดสองนัดแรกเนี่ยมันเข้าเท้า
มีนัดที่สามด้วยเขาบอกนะถอยจนจนมุมแล้ว
คือนัดสุดท้ายเนี่ยในอุ้มให้เลือกนะฮะที่ไล่ไล่
ไปเนี่ยแล้วภาพมันตัดไปก่อนเนี่ยคุณโกมินบอกว่า
ในอุ้มเนี่ยตอนนั้นยิงเข้าเท้าไปแล้วนะ ให้เลือกบอก ค่ะ
จะให้ยิงหัวหรือยิงเท้า แล้วก็ยิงใส่อีก
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าโชคดีมากช่วงนั้นเขาเดินหนี
จนเลือดเนี่ยไหลอาบเลยนะครับตอนนั้นคนที่ตลาดเริ่มเยอะแล้วนะ
ในเอสก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปกัน
ไปบอกว่าช่วยขยับรถหน่อยเพราะว่ารถมันผ่านไปไม่ได้
แต่เขาเมามาเขาบอกว่ากูพร้อมจะ กูพร้อมจะมีเรื่องทุกคน
ไอ้เอสอะ มันมาถึงจอดรถปุ๊บมันมาถึงควักควักปืนเลย
แล้วก็ยิงใส่ผมตับมันก็เล็งกลางตัวผมอะ
แต่ว่าช่วงเดินอะ ปืนมันก็สะบัดขึ้นเพราะว่าคนเราเดินมัน
มันไม่ใช่ยิงเฉยใช่ไหมมันเดินยิงมันก็สะบัดขึ้น
พอนัดที่สองมันยิงผมหลบแต่ผมหลบไม่พ้น
เพราะว่ามันโดนขาผมก็ไม่รู้มันมันยิงยังไงแต่มันโดนขา
ครับพอนัดที่สามปุ๊บมันบอกว่ามึงจะเอาหัวที่จะเอาขา
เพราะว่าผมไปจนมุมแล้ว ผมก็ไม่พูดอะไร
มันก็ยิงเลยแต่ผมก็หลบเขาบอกว่า
ตำรวจกูไม่กลัวกูรู้จักหมดอะใหญ่แค่ไหนก็
ส่วนเรื่องที่คุณโกมินเขาบอกว่าเขาเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
สื่อมวลชน ก็เพราะว่าตอนที่มาแจ้งความที่
สอนอเพชรเกษมตอนที่อยู่ในห้องสอบสวนอยู่มีผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจ
เข้ามาคุยกับคุณโกมิน อันนี้คุณโกมินเขาอ้างนะเขาบอกว่า ค่ะ
ลักษณะมาเกลี้ยกล่อมขอให้ยอมความนะฝั่งที่ก่อเหตุเนี่ย
จะจ่ายเงินให้สองหมื่นนี่นะฮะบอกจ่ายให้สองหมื่นจะได้จบเรื่อง
แล้วอ้างว่าคนยิงเป็นเด็กของนักการเมืองใหญ่มีเส้นมีสายอะไรประมาณอย่างนี้
ต้องการจะเคลียร์ไม่มีอะไร โทรมาหาพี่เพื่อให้พี่เคลียร์ ให้ให้ผมเคลียร์หรือว่าจะหาหาข่าวให้ดูข่าวว่าว่ายังไงว่าจะเคลียร์ได้ไหม ให้เงินก็จบคดี ใช่ ก็ จะให้จบคดี แต่ทางผู้เสียหายเขาไม่ยอม ก็ก็นี่ไม่ก็ไม่ยอมก็ไม่ยอมก็ยังไม่ได้เคลียร์
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเขาก็ยังไม่ได้คุยทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คุยกันเลย
นี่ฮะเขาบอกเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ โอ้โหแล้วไปอ้างเป็นนักการเมืองใหญ่
อะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่คุณโกมินเขาบอกว่าเขาไม่ยอมนะฮะ
คือยิงเขาเกือบตายอะมันไล่ยิงเนี่ยดีที่ปืนมันสะบัดเลยโดนแค่เท้าเนี่ยฮะ
แล้วกลัวด้วยว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาหาเรื่องอีกก็เลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เขาบอกว่าจะเอาแบบสะใจหรือเอายังไง ถ้าเอาสะใจคือ ได้ทั้งเงิน
คดีความก็ให้ตำรวจดำเนินไป แต่พร้อมที่จะไกลเกลี่ย
เอาแบบสะใจได้ทั้งเงินทั้งอะไรผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าเกิดมามาเอาผมทีหลังอะ
แล้วผมไม่ตายเหรอผมไม่อยากได้เงินของใคร
คือถ้าฟังจากคนเจ็บเนี่ยคนที่มีเรื่องด้วยคือในอุ๊บนะฮะ
แต่คนที่มาแล้วเอาปืนมาเนี่ยอันนี้คือเอสบางแคร์คงเป็นเพื่อนของอุ้ม
มาถึงบอกนี่เอสบางแคร์แล้วถือปืนมาไล่ยิงเลย
ก่อนที่นัดสุดท้ายอุ้มจะพูดบอกให้เลือกเอาจะยิงหัวยิงเท้าอะไรประมาณอย่างนี้
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับมีผู้ที่เขา อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เราไปคุยด้วยนะครับ คุณสุนทรนะบอกว่าตอนนั้นอยู่ในห้องนะ
นอนอยู่ได้ยินเสียงปืนก็รีบออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ตลาด
เห็นนายโกมินเนี่ยที่เป็นพ่อค้าในตลาดถือมีดอยู่นะ
เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็พยายามเดินถอยเดินถอย
แต่คนที่ถือปืนก็เดินไล่เข้ามาแล้วก็ยิงซ้ำ ก็พยายามจะไปช่วยเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงช่วยไม่ทันจริงจริงจนกระทั่งคนร้ายเนี่ย
เห็นว่าที่ตลาดคนเริ่มมาดูกันเยอะแล้วก็เลยพากันหนีไป แล้วเขาก็ บังคับให้น้องผมทิ้งมีด ทีนี้ผมตะโกนว่าอย่าทิ้ง ทีนี้
ผมก็เอามีดมาสู้เขาเขามาสองคนแต่ผมก็สองคน น้องเมียคนแล้วผมคนมีดแต่แต่มีดผมมีอยู่เล่มหนึ่งครับมีดเราเมียมีเล่มหนึ่ง ผู้ที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงบอกกับเรานะครับบอกว่านายโกมินไม่ใช่แค่ถูกไล่ยิงนะครับ

ให้กราบเท้าขอโทษอีกฝั่งหนึ่งด้วย แต่นายโกมินเนี่ยเขาไม่ยอมก็เลยถูกยิง
ได้ยินเสียงว่ามึงกราบพี่กูมึงทำพี่กูอะ
ทำนองว่าให้พี่ชายผมมากราบมัน กราบแล้วพี่ชายบอกกราบไม่ได้แล้ว
มึงอายุเท่าไหร่กูไม่ทำพี่ชายผมก็ไม่ทำแล้วมันก็
ผมบอกว่าพี่มีอะไร
พี่ผมถอยออกมาข้างนอกแล้วมือของเขาถือปืนอยู่
ทีนี้ในเรื่องของคดีความนะครับทุกผู้ชมครับ
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
เอสบางแคร์คนที่ถือปืนไปไล่ยิงเขานะ
ที่มาแค้นแทนเพื่อนเนี่ยจะให้กราบพี่กูเนี่ยนะครับ
เอสบางแคร์ตามประวัติเป็นลูกชายของอดีตนายตำรวจย่านฝั่งทนนะ
ก่อนหน้านี้เคยก่อลักษณะก่อเหตุลักษณะแบบนี้เคยก่อเหตุมาแล้ว
แล้วเวลาไปก่อเหตุแบบนี้ไปทำร้ายเขามีเรื่องอะไรกับเขาเนี่ย

เวลาเขาจะไปแจ้งความเนี่ยก็จะมาลักษณะเจรจากลายเกลี่ย

แต่คดีนี้นะครับทางพันธมตเอกวิสิตวัฒนภงพิทักษ์
ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมบอกว่า
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะครับ
เนื่องจากคดีนี้ไม่สามารถยอมความได้

โอ้ใช่ค่ะมันก่อเหตุแบบอุกอาจไม่เกรง

ค่ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นพฤติกรรมครั้งแรกไง
ครับนี่ฮะซึ่งภูมิกับการสอนอเพชรเกษมก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่สามารถยอมความได้หลักฐานในกล้องวงจรปิดก็ชัดเจน
พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ก็ชัดเจน
ส่วนข่าวที่บอกว่ามีตำรวจสืบสวน
มาขอเคลียร์ระหว่างผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุ

เรื่องนี้ทางภูมิกับการสอนอเพชรเกษมบอกว่า
เดี๋ยวเอาคดีหลักให้เสร็จก่อน
แล้วเดี๋ยวเนี่ยคลิปตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ย

เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบถ้ามีความผิดจริงก็จะดำเนินการให้
อืมนะคะครับก็เนี่ยค่ะก็ต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายนี่แหละ
จะได้เข็ดจะได้ไม่ก่อเหตุอะไรลักษณะแบบนี้อีกนะคะครับ